ร้องเพลงแล้วเพราะว่าเป็นเรื่องเครียดเหมือนกันนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการข้ามทางม้าลาย
คุณผู้ชมฮะคุณลุงท่านหนึ่งข้ามทางมาลาย
แต่ทางมาลัยตรงนี้โอ้โหสีจางเหลือเกิน
แล้วคุณลุงก็ถูกรถจักรยานยนต์ชนที่สำคัญ
คนขี่รถจักรยานยนต์หนีอีก
นี่คุณผู้ชมดูนะ ต้อง สังเกตดีๆ ทางม้าลายมันอยู่ตรงไหนนะ แท็กซี่ทับอยู่นี่ ไหนไหนไหนทางม้าลายคุณคุณสืบสกุล พูดก่อนเออ
แล้วพี่ผู้หญิงคนนี้เดินข้ามมาแล้วทำอะไรเหลือขีดเดียว
เขาเรียกว่าทางม้าลอกค่ะแบบนี้ ลอกหมดแล้วและนี่ฮะ
จังหวะพี่วินมอเตอร์ไซค์ขี่มาคุณลุงกำลังข้ามถูกชนเต็ม
คุณลุงหงายหลังหัวกระแทกสลบลงไปอยู่แบบนั้น
คนเห็นเหตุการณ์ก็ตกใจรถที่ติดไฟแดงติดทางมาลายอยู่ก็ตกใจ
แต่คุณถ้าดูต่อไปอีกนะปรากฏว่าวินมอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขามายกรถแล้วเขาก็มองดูคุณลุง
มองดูอยู่สักพักหนึ่งนี่คุณดูนะมองดูอยู่สักพักหนึ่ง
ตอนแรกเรานึกว่ายกรถเสร็จแล้วก็ตั้งขาไว้
แล้วก็จะมาช่วยแต่สุดท้ายไปเลย ไปเลยฮะหนีไปเลยและหนีเสร็จเนี่ยยังไงต่อรู้ไหมฮะ
รถของพลเมืองดีพยายามที่จะขับตาม
รถที่ขับตามคือรถเมคันนี้ให้คุณผู้ชม
ดูคนขับรถเมย์หน่อยนะฮะว่าเขาขับตามยังไงครับ
มึงไม่จอดดูเขาอะชนเขาอะ เฮ้ยพี่จอดดิ เฮ้ย
ทำไมอะ ชนคนแก่แล้วไม่จอดเว้ย

สุดท้ายคนขับรถเมย์ก็ตามไปไม่ได้คุณ

จากคลิปเห็นวินชัดเจนเลยนะว่าเป็นเสื้อวินของที่ไหน
เป็นวินศรีกรุงเขตลาดกระบัง
หมายเลขเห็นชัดเจนเหมือนกันหมายเลขยี่สิบแปด
แถวที่เกิดเหตุอยู่แถวหลังวัดพลมานีที่เขตลาดกระบังครับ
และมีคนเขาถ่ายทะเบียนของรถจักรยานยนต์คันนี้

ทีนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่เกิดเหตุนะครับ
ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือนายวสันวันธนาสินนะครับ
อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุบอกว่าตอนนั้นไม่เห็นตอนชนจะนะ
แต่เห็นตอนคุณลุงสลบไปแล้ว
มีเลือดไหลเพราะว่าหัวของคุณลุงแตกนะฮะ
ตอนแรกคิดว่าวินจะช่วย
ไม่นึกว่าวินจะคล่อมมอเตอร์ไซค์แล้วขับหนีไปนะครับ
เพราะแถวนี้จริงคนก็เยอะรถก็เยอะ
และมีกล้องวงจรปิดเต็มไปหมด
เชื่อว่าหนีไปก็หนีไม่รอดนะฮะ
เห็นลุงเขาอยู่ท่าหัวแตกเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็คือลุงเขาข้ามมาจากฝั่งตรงข้าม
วินมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาชนลุงเรียบร้อยแล้วล่ะ
เสร็จแล้วเขาก็ลุกขึ้นมาใส่หมวกกันน็อก
หันไปมองลุงทีนึงแล้วเขาก็บึ้นหนีไปเลย

ก็ได้แต่ช่วยกันพาคุณลุงส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าเรียกรถพยาบาลให้มารับนะครับ
เรื่องต้นตอนนี้คุณลุงที่โดนวินมอเตอร์ไซค์ชน

ส่วนลูกสาวคนขี่มอเตอร์ไซค์วินเบอร์ยี่สิบแปดได้ไปเยี่ยมคุณลุง
พูดคุยตกลงเรื่องค่าเสียหายในเบื้องต้นแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องคดีก็ลูกสาวบอกว่าเดี๋ยวจะให้พ่อ
มอบตัวกับตำรวจคือต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำนะ
ชดใช้อะไรต่างนานาแล้วก็ผิดกฎหมาย
เรื่องของชนแล้วหนีไม่ให้การช่วยเหลือด้วยนะฮะ
เหตุเกิดที่ทางมาลัยแล้วแต่ว่าก็ต้องฝากหน่วยงานนะ
ม้าลายตรงนี้มันจางเป็นทางอะไร

ทางม้าลอกหมดแล้วนะฮะ ต้องรีบไปทาสีด้วยนะคะ
ก็ต้องฝากไปถึงผู้ว่าคนใหม่ด้วยไหมให้เร่งดำเนินการด้วยนะคะ